เรื่องของคนดวงดีมันมีหลายวิธีการที่เขาจะได้เลขมา

อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนนั้นฝันปั๊บไปตีความ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเฮ้ยใครจะไปเชื่อมีอีกแล้วเหรอเนี่ย

นี่เลยโอ้โหในกลางค่ำกลางคืนแต่ทำไมทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้

ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเนี่ยนะครับไปร่วมแสดงความยินดี
กับผู้ที่ถูกรางวัลที่อยู่บ้านเลขที่หกสิบสองหมู่ห้าบ้านเม็ก
ตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อย
เป็นบ้านของนี่แหละครับคุณลุงบรรลุสัมมาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่
หนึ่งหมายเลขก็คือสาม สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ ถูกกี่ใบรู้ไหม?
กี่ใบคะ สองใบครับรับเหนาะสิบสอง
ล้าน สิบสองล้านบาท
คุณลุงเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเป็นที่เรียบร้อย
เอาไว้เป็นหลักฐานนะครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นแล้วครับ
เมื่อคืนเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาคลึกคืน
ญาติมิตรโอ้ยมากันเพียบมากันเยอะจริง
เพื่อนฟงเพื่อนฝูงมาร่วมแสดงความยินดี
โอ้โหแล้วก็ทั้งคุณลุงแล้วก็คุณป้าแววซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยนะครับ
เขาเตรียมอาหารเอาไว้เพื่อที่จะต้อนรับเหล่าบรรดาที่มาร่วมแสดงความยินดี
นี่เห็นไหมเห็นไหมจัดชุดใหญ่เลย
เยิดมาทำอาหารเลี้ยงกินกันโอ้โหเอาทำลาบจับมะม่วงเบากันไป
อ้าวแล้วทีนี้อย่างที่ผมบอกเขาฝันใช่ไหมเล่า

ฝันว่าอะไรแล้วใครเป็น

บอกว่าคนฝันก็คือนี่คุณภรรยาป้าแวว
ป้าแววฝันว่าอะไรอะบอกหน่อยได้ไหม
คุณลุงครับก่อนจะถือลอตเตอรี่เนี่ยฝันอะไรยังไงไหมครับ
แม่บ้านบอกว่าฝันว่าเขาว่ากำนมตัวเอง

ซื้อก็ที่เราห้าศูนย์ตัวเดียวนั่นแหละ

ซื้อซื้อจากแม่ค้าที่ขี่รถมอไซค์มาขาย
เออซื้อกี่ใบตอนนั้นซื้อกี่ใบทั้งหมดอะ

ฝันว่ามีคนมากำนมเมียตัวเองก็พูดอย่างนี้บ้านบ้านเลย
เอาอย่างนี้ฝันแบบนี้ก็ได้เหรอ
แบบนี้ก็ตีเลขได้เหรอ

ตีก็คือมือเนี่ยตีเป็นเลขห้า
ส่วนหน้าอกคุณลุงแกตีเป็นเลขศูนย์ซะเลย

สุดท้ายก็นี่แหละครับ
รอจนประกาศรางวัลในช่วงบ่ายใช่ไหมล่ะ
ฟังวิทยุเอาตกอกตกใจถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วครับ
แบบนี้คุณลุงเขาก็บอกนะว่าพอถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ก็จะนำเงินไปใช้หนี้ต่างที่ผ่อนบ้านผ่อนรถสร้างบงสร้างบ้านเอาไว้
แล้วก็จะเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลาน
และที่สำคัญจะนำไปทำบุญด้วย
ยินดีด้วยนะคะกับเศรษฐีใหม่นะครับ
แหมฝันแบบนี้ก็ได้ฝันว่ามีคนไปกำนมภรรยาก็ตีไปเลย
ศูนย์หนึ่งทำไมล่ะ
ศูนย์สิ เอาแล้วแต่จริงเรื่องของการฝันและการตีความเป็นตัวเลข
เรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะ ใช่แล้ว
ก็นำเสนอกันไปหลากหลายความฝันหลากหลายความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะอืมครับ